จักแต่ว่าไม่ได้สนิทสนมมาก
ประมาณไม่ถึงไม่ถึง
อยู่ผู้หญิงคนนี้เขาล้มลง
แล้วกลุ่มผู้ชายพวกนี้ก็ไปช่วยพยุง
หนูก็เลยเข้าไปช่วยพยุงเขาเพราะว่าเขาก็เหมือนแบบเหมือนหนูในความ
ใจหนูว่าคิดว่าเขาเมาเขาเมามาก่อน
เพราะว่าหนูเห็นเขามาแค่คนเดียวไม่มีเพื่อนมาเลย
มาเพียงคนเดียวเท่านั้น หนูก็เลยช่วยเขาพยุงไปหน้าโซฟา
แล้วหนูก็ช่วยเขาหยิบกระเป๋า ซึ่งกระเป๋าขาดตั้งแต่อยู่ข้างในแล้ว ระหว่างที่เดินไปอะก็มีตำรวจเดินสวนอยู่ แล้วข้างที่จอดรถก็มีตำรวจสองนายนั่งอยู่หนูก็เลยไม่
เอกใจแล้วก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะวางแผนหรือว่ามีเงื่อนงำอะไรที่จะทำมิดีมิร้ายเลย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เรายังตามกันต่อนะคะ
ตามมาตั้งแต่ต้นแล้วก็ตามจนจบค่ะ
แล้วก็ตำรวจเนี่ย ลงพื้นที่นะคะรวมถึงก็เป็นตำรวจในทุก
มาดูแลคดีที่ว่านี้
แล้วก็ความคืบหน้าที่เกิดขึ้นก็คือน่าจะรออยู่สองส่วนที่ชัดเจนคือ
หนึ่งรอผลการชนะสูตรอย่างละเอียด
ที่จะออกโดยโรงพยาบาลรามาธิบดีนะคะ
เหนือจากนี้ก็คือรอทางฝั่งญาติ
ว่ามีความคืบหน้าประวัติอื่นใด
เกี่ยวข้องที่จะพาไปสู่การตายของน้องกิฟต์หรือเปล่า
ในส่วนของตำรวจเองเนี่ยมีต้องสงสัยอยู่อีกสองคน
เหนือจากสี่คนที่กลายเป็นผู้ต้องหาไปแล้วนะคะ
แต่ว่าสารท่านยังมองว่าน้ำหนักยังน้อย
ก็เลยตีสำนวนกลับมาเพื่อให้ตำรวจกลับไปทำงานเพิ่มเติม
ที่น่าจะมีน้ำหนักอาจจะทำให้อีกสองคน
ที่เป็นผู้ต้องสงสัยในสายตาของตำรวจ
อาจจะถูกรวมเข้าไปอยู่ในสำนวนได้นะคะ
วันนี้ที่เราจะคุยกันที่มานั่งในรายการ
คือกรรมการปฏิรูปประเทศด้านกระบวนการยุติธรรมนะคะ
ทนายสงการอัจฉริยทรัพย์สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
คือถ้ารอตำรวจดิฉันว่าไม่ต้องไม่เรียกว่ารอตำรวจแล้วถูกไหม

แล้วตำรวจชั้นผู้ใหญ่อย่างเช่นท่านเฉลิมเกียรติเนี่ย
ก็รับรู้แล้วเรียบร้อยสั่งการเรียบร้อย
ระดับภาคระดับจังหวัดแล้วก็สพก็ยังรับผิดชอบดีอยู่ถูกไหมฮะ
คือต้องเรียนตรงไปตรงมานะครับ
หลังจากที่เราไปร้องต่อท่านพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรขาน

ท่านก็ตั้งคณะทำงานมีรองผบตรท่านเป็นหัวหน้าคณะทำงานนะครับ
มีท่านพลตรวจเอกเด่นลงสุวิชาบัญชา
แล้วก็ประกอบส่วนต่างในตำรวจชั้นผู้ใหญ่
ซึ่งมีผลงานในเรื่องของการสืบสวนสอบสวน
นอกจากนี้แล้วยังตั้งผู้บังคับการกองปราบปราม

รวมทั้งแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
ส่วนต่างก็มาเป็นคณะทำงาน
ดังนั้นเมื่อเราเห็นแบบนี้แล้วต้องบอกว่า
ต้องชื่นชมและขอบคุณสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
ที่ให้ความสำคัญในเรื่องนี้
นอกจากนี้แล้วหลังจาก สิบเก้า ข้อที่เรายื่นไป
ปรากฏว่าความคืบหน้าปรากฏ
ตัวอดีตสามีนะครับของตัวน้องกิ๊บเนี่ย
ก็มาบอกกับคุณวุฒิซึ่งเป็นพี่ชาย
เขาก็บอกว่ากิ๊บเนี่ยนะครับ
อดีตเคยรับแทงบอล
ส่งให้กับใครบางคนที่จังหวัดตราด

วันนี้ผมทำสิ่งที่หลายคนสงสัย
รู้แล้วครับว่าทำไมเงินในบัญชีถึงโฟล

เป็นไปได้ไหมครับว่าไม่เคยอัปเดตอยู่ปลดเป็นล้าน
เขาบอกว่าถ้าไม่มีเงินเข้า

นั่นแสดงว่าเงินเข้าสอดคล้องกับ
ทางคุณวุฒิที่บอก

แฟนน้องกิฟต์ที่มีลูกกับน้องกิฟต์มาบอก
เอาอย่างนี้ถ้าดิฉันลองถามทนายสงการแบบ

ในกรณีเรื่องของบัญชีที่มีเงินล้าน

คือทางครอบครัวไม่มีอำนาจ
ไปขอให้ธนาคารพิมพ์รายละเอียด

จริงแล้วเนี่ยถ้าธนาคารให้ความร่วมมือ

แต่ถ้าเกิดธนาคารเกิดหัวหมอขึ้นมา
เอ้าไปร้องศาลตั้งเป็นผู้จัดการมรดกหรือยัง

แปลว่าที่ผ่านมาเนี่ยคือไม่ได้ไปติดต่อธนาคารเขาใช่ไหม

ซึ่งรู้จักกันส่วนตัวคือไม่ใช่เจ้าหน้าที่ธนาคาร

เพราะเวลาเมื่อนำมาแล้วเนี่ยถ้าเกิดอ้างเป็นพยานศาลเจ้าหน้าที่เดือดร้อนสิครับ

ก็คือถ้า เหมือนกับช่วยกันอะ
ไม่ได้สิครับเพราะว่าหนึ่งเมื่อเราต้องได้มาโดยชอบก่อน

ตอนนี้ขณะนี้เชื่อว่าตำรวจมีหมดแล้ว

คือไปขอก็ไม่ให้ทุกธนาคารเหมือนกันหมดนะฮะ เอ๊ะทนายสงการทราบไหม

ทีนี้ซึ่งถ้ามีแล้วมันจะบอกได้เลย

เข้ามาจากคนที่ร่วมแทงบอล

ทีนี้ในส่วนของเงินเดินบัญชี
ถ้าที่เราสงสัยกันมาตลอด

ไม่ได้เอาสมุดไปอัปเดต

ซึ่งเราเคยพยายามถามทางครอบครัวอยู่

เขามีรายได้ทางอื่นที่ไม่ได้บอกครอบครัวไหม

เรื่องแทงบอล เรื่องรับแทงบอล รับแทงบอล เขาก็บอกว่า
เขาก็ได้รับเพิ่งรับทราบจากอดีตสามีมาบอกเหมือนกัน

ก็ถึงรู้ถึงบอกอ้าวอย่างนี้ถึงบางอ้อเลย

จำได้ไหมที่บอกว่าไอ้หุ้นเสวนา

เม้นต่อท้ายกันมาแล้วกิ๊บก็บอกว่า

หุ้นเสวนาถึงว่าการรับแทงบอล

คู่นี้นะแสนนึงคู่นี้สองแสนนะ

ตกลงเสวนาไม่ได้เป็นชื่อสถานที่อะไรใด

ก็ไม่ได้เป็นการหยอกล้อไม่จริงจัง

มันสอดคล้องกันแล้วมันมีประโยชน์ต่อแนวทางสืบสวน
มันเป็นข้อเท็จจริงอย่างนี้แหละครับ

หรือคุณวุฒิไปตามหาหรือเขามากันยังไงคะ
เขามาคุยกับคุณวุฒิเพราะเขารู้ว่าสิบเก้าข้อ
ที่ตั้งคำถามไปยื่นที่สำนักงานตรวจแห่งชาติ

อันที่สองสอบแฟนของกิ๊บ

มีรุ่งรู้อะไรบางประการแล้วมันก็สอดคล้องจริงที่บอกว่า

ทีนี้พออดีตสามีของน้อง

คือรับแทงคือเหมือนเป็นตัวกลาง
ให้ใครอีกทีนึงหรือยังไงคะ
น่าจะเป็นลักษณะดังกล่าวว่าผมก็ไม่ทราบว่าเขาเขาอย่าง

หนึ่งเป็นตัวกลางในการรับเงิน ในการแทงบอลก็ส่งให้ตัวเจ้ามือ ค่ะ อืม
เสร็จแล้วเนี่ยกำลังสันนิษฐานนะฮะจากประสบการณ์ที่เราติดตามข่าว
พวกที่แทงบอลทั้งหลายถ้าเบี้ยวนะครับ ไม่ถูกกระทืบถูกทำร้าย
บางครั้งก็ตาย เป็นที่รู้กันในวงการ
สามีเขาทราบไหมคะว่าทำให้ใครหรือทำกับใคร
จริงแล้วเขารู้ถ้าสอบเชิงลึกนะเอามาสอบ
อุ๊ยอันนี้คิดลึกไปเปล่า ไม่ใช่ครับคือหลักง่ายๆตรรกะง่ายๆครับ
ใครคิดจะช่วยไม่ว่าช่วยผู้ต้องหาก็ดีช่วยผู้ต้องสงสัยก็ดีมีการก้าวล่วงในคดีก็ดี
เช็คเบสสัญญาณมือถือมันจะบ่งบอกได้หมด
ถ้านะคะถ้า ข้อมูลที่บอกว่าน้องเนี่ยรับแทงบอลให้ใครไม่ทราบ
ทีนี้มันจะไปโยงยังไงกับสี่คนที่เป็นผู้ต้องหา
ซึ่งมีเรื่องซึ่งมีเรื่องข่มขืนอยู่ด้วย
ถึงได้นำเรียนคุณจอมขวัญและท่านผู้ชมเนี่ย
เบสสัญญาณมือถือมันจะบ่งบอกก่อนเกิดเหตุหลังเกิดเหตุว่าผู้ต้องหาติดต่อใคร
ผู้ต้องสงสัยติดต่อใครใครมีคนมีสีพูดคุยกับกลุ่มนี้

ใครเกี่ยวข้องที่ไปก้าวล่วงในคดี

มันเป็นประโยชน์ต่อทางทางสืบสวน

ทนายสงการพอจะทราบไหมคะว่า
อีกสองคนที่ตอนแรกตำรวจสงสัยเป็นผู้ต้องสงสัย
แต่ทีนี้พอยื่นไปสารท่านเห็นว่าน้ำหนักยังไม่มากพอเนี่ย
คนนี้เป็นใครอยู่ตรงไหนในกล้อง
เป็นใครในเรื่องคะ ก็ไม่ทราบเหมือนกัน
แต่ถ้าเช็คจากข้อมูลในมือถือน้องกิฟต์
ที่ผมได้นำเรียนท่านรองเฉลิมเกียรติในเอกสาร
เอามาตรวจยึดมาแล้วมาดูข้อมูล
เอามือถือผู้ต้องสงสัยแสดงความบริสุทธิ์ใจมาให้ตรวจสอบ
เอาของผู้ต้องหามาแล้วดูว่าใครเกี่ยวข้องบ้าง
มีใครโทรคุยกับหมอแพทย์นิติเวศบ้าง
มีใครโทรคุยกับพนักงานสอบสวนบ้าง

มันออกมาหมดนะฮะต้องเรื่องนี้ต้องนำเรียนตรงไปตรงมาว่า
มันเป็นคดีที่อุกอาจและอุกชะกันนะครับ
ที่อุ้มมาออกจากผับตีสองสิบหกนาที

ตีสามกว่าถึงออกขับรถกระบะออกไป

เห็นชัดๆแหละเดินห้อยลงแรงลงแรงมา
เจอตำรวจเดินสวนไม่ทักเลยเหรอครับ

ก็เป็นไปได้ไหมที่ตำรวจเขาเห็น

อย่างนี้เรื่องสำคัญเลยนะครับถ้าชินตา
ไม่เขาว่าชินอาจจะคิดว่าแค่เมา

สัญชาตญาณตำรวจต้องถามสิครับ
คุณเกี่ยวอะไรกับคนที่ไร้สติในขณะนั้น

สัญชาติตำรวจผู้พิทักษารัฐมันต้องมีต้องถาม

แล้วยิ่งวางท้ายกระบะ

ออกจากผับออกจากที่เห็นในภาพนะ

ขับออกไปเวลาตีสามกว่า
คือมีเวลาหน่วงอยู่ประมาณราวชั่วโมง

ก็บอกว่าตำรวจนั่งอยู่แถวรถกระบะด้วย
คำถามคือคลิปเสียงที่เราเปิดตอนต้นมันเป็นคลิปเสียงที่เป็นการพูดคุยกันระหว่าง
ตัวของพี่ชาย ของผู้ตาย และตัวน้าชายเขาสอบถาม ก็คือ คุณวุฒิ

ต้องสัยเขาบอกว่าจากภาพในคลิปมันปรากฏอยู่

ใช่ใช่ผู้หญิงที่บอกว่าเป็นคนที่ใส่เสื้อสายเดี่ยวที่วิ่งตามไปถือกระ

แต่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เป็นไรครับใช่ฮะ กับคนนั้นไหม

ซึ่งมันมีอะไรคะเขาได้บอกอะไรเพิ่มเติมจากที่เราทราบไหมคะ
ถ้าฟังดีๆมันจริงจะมีประโยชน์ต่อแนวทางสืบสวนเราอยากให้ท่านรองเฉลิมเกียรตินะ ท่านได้ดู
แต่วันนี้ได้ส่งมอบให้ท่านแล้วสบายใจแล้วครับมอบให้ท่านในเวรท่านแล้วอ่า

เป็นการพูดคุยกันตั้งแต่เมื่อไหร่คะบทสนทนาที่ว่า
ที่น่าตกใจก็คือตั้งแต่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมแล้ว เวลาประมาณ สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาที
ถามว่าได้มีการรายงานให้กับผู้บังคับบัญชาตามระดับชั้นได้ทราบหรือยัง
ข้อมูลเหล่านี้สำคัญนะครับ ประกอบแนวทางสืบสวน
ไอ้สิ่งที่เราบอกเนี่ยไม่ใช่อะไรมันล้วนเป็นข้อเท็จจริงแล้ว
มันเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีทั้งสิ้น มันไม่ได้เสียหาย
เราจะได้รู้ว่าว่าใครเกี่ยวข้องบ้างแล้วจะได้ไม่มาไม่มายุ่งในคดี
การทำงานของตำรวจส่วนกลางก็ง่ายขึ้นหมอนิติเวช
ถ้าทางกระทรวงสาธารณสุขประหลัดกระทรวงรู้ไปให้กำลังใจเขา
เพราะเขาอยู่ในพื้นที่บางทีทำอะไรจะทำอะไรอึดอัดใจ
ในตอนนี้ถ้าถามความคืบหน้าที่เราต้องสาวต่อไป
ก็คือเรื่องกรณีการรับแทงบอลรายละเอียดเป็นอย่างไร
กับเรื่องของผลชนสูตรเบื้องต้นที่ออกมา
แต่ว่าให้รอผลชนสูตรอย่างละเอียดจากโรงพยาบาลรามา

คืออย่างนี้นะครับก็ที่คณะ
โชคดีมีท่านแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์

บางตัวเนี่ยแพทย์นิติเวศสามารถบอกได้

บางตัวเนี่ยสามารถบอกได้ก็บอกมาก่อน

บางตัวบอกได้บอกเลยแต่เรากลัวว่า

แต่ถ้ากระทรวงสาธารณสุขไปให้กำลังใจ

เบี้ยบอลไม่จ่ายเงินเขาหมื่นสองหมื่น

คือเราต้องบอกก่อนว่าไม่ว่าจะกิ๊บทำอะไรก็ตาม
ไอ้นั่นก็ว่ากันไปแต่คนที่ฆ่ากิ๊บทำร้ายกิ๊บ

เมื่อยายกิฟต์พี่ชายน้าเข้ามาเข้ามาร้อง
ขอให้เราเนี่ยทำให้เขาเข้าถึงกระบวนการยุติธรรม
ถามว่ามันก็เป็นหน้าที่เราที่เราจะประสานทุกฝ่าย

เดี๋ยวที่ฉันขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าคุยกันกับ
รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาค๒
นี่ตำรวจภาคนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้าคุยกันค่ะ
คุณผู้ชมคะเราคุยกับพลตำรวจตรีสุรพลวิรัตโยสินนะคะ
รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสองค่ะ
รองสวัสดีค่ะ ค่ะ รองค่ะถ้าเอาเอาเฉพาะวันนี้ที่เราคุยกันเนี่ยนะคะ สวัสดีครับ
ก็จะมีเรื่องรับแทงบอลของผู้ตายนะคะ

แล้วก็เรื่องที่ว่าตำรวจยังสงสัยอยู่อีกสองคน
แต่ว่าสารท่านยังไม่อนุมัติหมายให้
เอาเริ่มต้นก่อนค่ะเรื่องรับพนันรับแทงบอลของผู้ตายเนี่ย
น่าจะมีส่วนกับการตายแค่ไหนคะ
เท่าที่ตำรวจทราบข้อมูลตอนนี้นะคะท่าน
ตอนนี้ไม่เกี่ยวยังไม่มีอะไรเกี่ยวระบุเกี่ยวข้องเลยครับ

ไม่น่านะไม่น่าครับ

ผู้ที่ลงมือก็ไม่ได้เกี่ยวกับการรับแทงบอล
ทำธุรกิจพนันบอลใด
คือณเวลานี้เนี่ยยังไม่มีหลักฐานอะไรบ่งชี้
แล้วก็พาดพิงไปแบบนั้นนะครับ

จริงแล้วมีการสอบประวัติผู้ต้องหาอยู่แล้วไหมคะ
ว่าทำอาชีพกี่อาชีพ
มีอาชีพที่เกี่ยวข้องกับสีเทาสีดำบ้างหรือเปล่า
ก่อนหน้านี้ได้มีการสอบอยู่แล้วไหมคะท่าน?
เราสอบอยู่แล้วครับปรากฏอยู่ในสำนวนนะครับ

เรื่องการพนันเรื่องแทงบอลเนี่ยค่ะ
ตอนนี้ยังไม่มียังไม่มีพาดพิงไปถึงครับ

คนที่ทำธุรกิจลักษณะแบบนี้เลยใช่ไหมคะ?

อืม ผลชนสูตรเบื้องต้นออกมาว่ายังไงบ้างคะท่าน
ผลชนสูตรเบื้องต้นหมอก็ยังไม่ได้แจ้งมาเป็นทางการ
แต่ว่าเท่าที่ทราบก็คือ อาการลักษณะของการบาดเจ็บภายนอก
ซึ่งเกิดจากการกระทำให้เสียชีวิตณเวลานี้ไม่มีอะไรบ่งบอกว่า
มีการจะทำให้เสียชีวิตไม่ว่าจะเป็นร่องรอย
การบีบคอหรืออะไรอย่างที่ปรากฏว่ามีรอย
มีรอยที่คอปรากฏว่าพอผ่าลงไปแล้ว
อยู่ในชั้นกล้ามเนื้อมันก็ไม่เป็นรอยที่จะทำให้เกิด
การบีบคอหรือเสียชีวิตเพราะฉะนั้นใดร่างกายภายนอก
ณเวลานี้ไม่มีอะไรบ่งบอกว่า เสียชีวิตจากการกระทำ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำร้ายร่างกายหรือว่าอะไรนะเวลานี้ไม่มี ไม่พบ ค่ะ
คุณหมอบอกไหมคะว่าที่ตายเนี่ยเพราะ ภาวะเพราะอาการอะไรคะ
คือณเวลานี้แพทย์เขายังไม่สรุปนะฮะเท่าที่เบื้องต้นเนี่ย

หัวใจเนี่ยของของน้องกิฟต์เนี่ยเล็กผิดปกติ
สองเส้นเลือดดำของหัวใจเนี่ย
ปกติแต่ก็ไม่ได้ยังไม่ได้ระบุฮะมันเป็นเรื่องของการพูดคุยกัน

เพราะฉะนั้นต้องรอแพทย์ที่ชนสูตรเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง
เพราะฉะนั้นซึ่งเรื่องนี้ตำรวจก็ไปเร่งรัดอะไรเขาไม่ได้
พยายามเร่งขอผลด่วนเร็วแต่มันก็ยังไม่ได้
เพราะฉะนั้นตำรวจสันนิษฐานเองไม่ได้
ค่ะรองคะที่รออยู่เนี่ยคือผลชนสูตรของรามาธิบดีใช่ไหมคะ
ก็รอผลชนสูตรของหมอเกี่ยวกับว่าสาเหตุการตายที่จริง
หมอจะสรุปว่าน้องกิฟต์จะเสียชีวิตเนื่องจากสาเหตุอะไร
ตอนนี้มันยังสรุปไม่ได้นะเพราะหมดความเห็นของแพทย์ยังไม่ออกมา
แล้วมีการพูดถึง การใช้สารเสพติด แอลกอฮอล์หรืออะไรในร่างกายบ้างคะ
ต้องรอผลพิสูจน์จากแล็บของรามาก่อน
เพราะว่า แพทย์ที่จากโรงพยาบาลพระปกเกล้าเนี่ย
ส่งรายละเอียดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชิ้นเนื้อสารในกระเพาะอาหาร
ไปให้โรงแล็บของโรงพยาบาลรามาธิบดีเนี่ย
ทำการตรวจพิสูจน์ซึ่งผมก็ได้ประสานกับท่านในแพทย์สุรศักดิ
พอโรงพยาบาลรามาธิบดีแล้วว่าจะขอเร่งรัดให้ด่วนหน่อยได้ไหม
เพราะว่าคดีนี้เป็นที่สนใจของประชาชน ค่ะ คุณหมอซึ่งเป็น
ก็บอกว่าเดี๋ยวพยายามจะเร่งรัดให้
แต่ว่าเรื่องอย่างนี้มันก็อาจจะต้องมีขั้นตอนเทคนิคอะไรหลายอย่าง

ท่านท่านค่ะที่ฉันเข้าใจถูกไหมคือจริงแล้วเนี่ย
การชนะสูตรหรือการลงความเห็นของแพทย์ว่าตายเพราะอะไรเนี่ย
ยังเป็นของโรงพยาบาลในพื้นที่
แต่ว่าที่บอกว่ารอของรามาธิบดีเนี่ยคือรอผลแล็บใช่ไหมคะ
เพราะว่าโรงพยาบาลเขาจะสรุปไม่ได้

ต่างเหล่านั้นมันมีส่วนทำให้หัวใจล้มเหลวไหมหรือร่างกายเนี่ยมันอะไร
ซึ่งอันนี้มันเป็นเรื่องที่หมอก็จะต้องรอผลมา
เพื่อวิเคราะห์แล้วก็ระบุสาเหตุการตายที่ชัดเจนต่อไป
แต่ตอนนี้ยังระบุไม่ได้เพราะฉะนั้นเราก็เลยยังไม่ทราบว่า
สาเหตุการตายที่แท้จริงเนี่ย คืออะไรที่ทำให้น้องกิ๊ฟเสียชีวิต
รองผู้บัญชาการคะมีการพูดถึงลักษณะลิ้นจุกปาก ฟูมปากเลือดเลือดไหล
ตรงบริเวณปากตรงหน้าตาเขาไหมคะว่ามันน่าจะเกิดจากเชิญ
คืออย่างนี้ฮะ ไอ้เลือดเนี่ยครับออกปากออกจมูกเนี่ยนะครับมันก็ คือเป็นลักษณะของการทุบศพ
ซึ่งเดิมทีเขาก็คิดว่ามีร่องรอยบีบแต่ปรากฏมันก็ไม่ใช่การบีบคอ
เพราะฉะนั้นต่อไปมันก็ต้องถามว่าเป็นสารพิษหรือเปล่า
มันก็ต้องรอผลตรวจพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์
ซึ่งตำรวจเองไประบุไม่ได้
เลือดที่ไหลออกมาลิ้นลักษณะลิ้นจุกปาก
ถ่ายภาพศพถ่ายอะไรไว้ทั้งหมดนะครับ
ถึงว่าตำรวจเขาตำรวจเขาพอจะบอกได้เบื้องต้นโดยไม่ต้องรอผลแล็บได้ไหมคะ?
ไม่ได้ครับเดี๋ยวบอกไปแล้วพลาด
คืออย่างนี้ผมอธิบายให้ฟังว่าทุกเรื่องที่ประชาชนสนใจเนี่ย
ถ้าอะไรที่ยังไม่แน่ชัดอย่าไปสันนิษฐานเอาเองนะครับ
ตำรวจต้องอยู่บนพื้นฐานของพยานหลักฐาน
ถ้าข้อสันนิษฐานที่เราไปสันนิษฐานเรานึกไปเองแล้วต่อมามันไม่ใช่เนี่ย

ถ้าเป็นหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ต้องรอผลตรวจพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์
เข้าใจค่ะคือที่ที่ฉันถามท่านรองเนี่ยคือหมายความว่า
คือตำรวจไม่ได้ระบุว่ารักษณะที่พบได้มองเห็นได้ด้วยตา

คือยังไม่ได้บอกเรื่องนี้เหมือนกันถูกไหมคะ?
ไม่ใช่ฮะตำรวจเขาก็บันทึกสภาพตรวจที่เกิดเหตุ
ภาพถ่ายสถานที่เกิดเหตุแล้วก็ภาพถ่ายของผู้ตาย
อยู่ในสำนวนการสอบสวนอยู่แล้วครับ
ใช่ค่ะคือการบันทึกนี้เรียนทราบว่าเป็นหน้าที่ของตำรวจ
แต่ความหมายของที่ฉันที่ถามก็คือว่า
ทางคุณหมอเนี่ยได้เห็นภาพศพของผู้ตายเนี่ยตั้งแต่แรกแล้ว
บอกได้ด้วยตาเปล่าเลยเบื้องต้นหรือไม่
เพราะบางส่วนที่ต้องรอผลแล็บดิฉันเข้าใจนะคะ
มันบอกเหมือนโดนลูกกระสุนปืนกับโดนมีดไม่ได้

ถ้าโดนลูกกระสุนปืนเนี่ยว่ากระสุนปืนเข้าทางไหน
เข้ารูออกทางไหนจะไปถั่วไว้ว่าอย่างนั้นเราพอจะบอกได้
หรือว่ามีเชือกคาอยู่ที่คอถูกเชือกรัดคอ
แต่ตอนนี้มันไม่มีอะไร
มันก็คือเลือดออกปากออกจมูก
นั่นคือข้อสันนิษฐานของหมอ
ที่ไปชันสูตรพลิกศพเบื้องต้น

คือถ้าเราดูตามลักษณะศพที่ไปพบ
ลักษณะของกางเกงยีนมันมันค่อนข้างพอดีตัวเนี่ยนะคะ

กางเกงที่มีลักษณะแบบนี้สามารถจะใส่ขึ้นไปได้นะคะ
คือเขาไม่ได้ใส่เองอยู่แล้วนะฮะ

เขาไม่ได้ถ่ายเองซึ่งในคำให้การในรายละเอียด
มันก็มีเขาสอบไว้ในรายละเอียดของสำนวนอยู่แล้วนะครับ

ค่ะส่วนการข่มขืนเนี่ย

แพทย์เนี่ยนะฮะก็ยังไม่สรุปเป็นทางการ

เราต้องรอผลชนสูตรของแพทย์ที่เป็นทางการ
ค่ะท่าน คือ สองชิ้นแรกเนี่ยเกิดจากภูมิกับเข้าไปตรวจ
ที่เกิดเหตุแล้วก็ให้ถางย่าถางป่าที่มันลกอยู่เนี่ย
จนกระทั่งสามารถเก็บถุงยางสองชิ้นถุงยางอนามัยสองชิ้นเนี่ยได้
ซึ่งจากการเรียกผู้ต้องผู้ต้องหาผู้ต้องสงสัยในครั้งแรกเนี่ยมา
เขาก็รับสารภาพแล้วว่าเขากระทำชำเลา
ถุงยางเนี่ยเขาใช้กระทำชำเลา
แต่ว่าในถุงยางสองถุงนั้นไม่มีน้ำอสุจิ
ถ้าถามเขาในคำให้การเขาก็บอกว่าเขาก็ยอมรับว่ากระทำชำเลาแต่

เนื่องจากว่าเขาทำทำไปเขาบอกผู้หญิงเนี่ยมีอาการหายใจแรง

เพราะฉะนั้นเขาก็เลยไม่มีอารมณ์มันก็เลยไม่สำเร็จ
ส่วนอีกถุงหนึ่งเป็นความพยายามของภูมิกับ
ที่เขาไปตรวจสถานที่เกิดเหตุซ้ำสอง
เขาก็เลยมองไปทางหน้าต่างก็เห็นว่าถุงยางอนามัยเนี่ยมันไปติดอยู่ยอด
ยอดกิ่งไม้คือผู้ต้องหาอีกคนหนึ่งกระทำชำเลา
แล้วมีน้ำอสุจิอยู่ในถุงแล้วเหวี่ยงไป
น้ำหนักของน้ำอสุจิมันก็เลยพันไปติดอยู่ที่กิ่งไม้
ก็เลยเก็บให้พิสูจน์หลักฐานเก็บเข้ามา
ก็เลยตกลงก็ได้ผู้ต้องหาสามคนที่กระทำชำเรา ส่วน
รองคะตกลงผู้ต้องสงสัยอีกสองคนเนี่ยณตอนนี้เนี่ยตำรวจยังเชื่อว่าเกี่ยวข้องอยู่ไหมคะ
แม้ว่าสารท่านจะยังไม่ได้ออกหมายให้นะคะ
เราพยายามหาหลักฐานเพิ่มเติมนะครับแต่ณเวลานี้มันยังไม่ปัก

นอสารศาลก็ยัง

สารท่านก็บอกให้ไปหาหลักฐานเพิ่มเติม
ซึ่งขณะนี้ตำรวจก็พยายามที่จะหาหลักฐานแต่ขนาดนี้มันก็ยัง

ไม่เพียงพอต้องใช้คำว่าไม่เพียงพอ
สองคนนี้เนี่ยเราเห็นเขาในกล้องวงจรปิดที่เป็นข่าวอยู่ไหมคะ
ถูก
ก็ถูกอยู่ในกล้องวงจรปิด

มุมมองเนี่ยเราก็ได้หาลือกันทุกฝ่าย
ตำรวจดำเนินคดีทั้งหมดเนี่ยนะฮะ
ตำรวจเนี่ยต้องตั้งมั่นอยู่ในหลักของกฎหมายและความยุติธรรม

ผมเข้าใจดีนะว่าคดีนี้มันเป็นคดีสะเทือนขวัญ

ใครก็แล้วแต่ที่มีส่วนกระทำกับผู้หญิงในลักษณะอย่างนี้
หรืออะไรก็แล้วแต่ตามที่ กระแสสังคมเขาคิดไป

แต่ในส่วนหนึ่งมุมมองของผู้ต้องหาเนี่ย
ในส่วนที่กระทำความผิดก็ว่ากันไป

ถ้าเราไปดำเนินคดีกับเขาโดยที่หลักฐานไม่ถึงเนี่ย
ก็เหมือนกับเราเนี่ยไม่ได้ให้ความเป็นธรรมแก่ผู้ต้องหา
ซึ่งเขาจะต้องไปพิสูจน์ต่อไป
ในส่วนของญาติผู้ต้องหาและส่วนของผู้เกี่ยวข้องเนี่ย
เขาก็ต้องมองอยู่ว่าตำรวจเนี่ยดำเนินการอย่างตรงไปตรงมาไหม
ให้ความยุติธรรมแก่ทุกฝ่ายไหม
เพราะฉะนั้นตำรวจเนี่ยจะอยู่บนหลักการอะไรก็แล้ว
แต่ก็ต้องดูจากพยานหลักฐาน
ตามที่กรอบของกฎหมายกำหนด
ซึ่งเราก็พยายามตั้งแต่เกิดเหตุมาเนี่ย

ทั้งฝ่ายสืบสวนฝ่ายสอบสวนฝ่ายป้องกันปราบปราม
สืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดโดยผู้บังคับการ

แล้วก็สืบสวนของกองบังคับการ

ท่านรองขอเรื่องสุดท้ายแล้วค่ะท่าน

รายการเดินบัญชีที่บอกว่าเป็นหลักล้าน
ตำรวจได้ไปขอรายการเดินบัญชีจากธนาคาร

สอบมาเรียบร้อยทั้งหมดแล้วครับปรากฏว่า
เนื่องจากว่าผู้ตายเนี่ย
ไม่ได้ไปปรับยอดสมุดบัญชี
หมายความว่าพอปีนึงไปปรับยอดสมุดบัญชี
เงินที่มันเข้ามาก็เลยสะสมเป็นก้อน
มันก็มีหมื่นบ้างสองหมื่นสามสูงสุดก็ประมาณสามหมื่น
นั้นก็เป็นรายย่อยเนื่องจากว่า
ผู้ตายคือน้องกิฟต์เนี่ยก็ขายของทางออนไลน์ด้วย

แล้วเงินที่เหลืออยู่ในบัญชีก็เหลืออยู่แค่สองบาทห้าสิบ

คือสูงสุดแค่สามหมื่นใช่ไหมคะรองคะ แล้ว ครับครับ

ในช่วงสองปีคือเพราะว่าเขาทำอย่างอื่นด้วย
ไม่ใช่แค่เป็นพนักงานรับเงินเดือนหมื่นเท่านั้นถูกไหมคะ
มันเป็นยอดจากการขายของออนไลน์และยอดสะส
ณเวลานี้อธิบายให้ญาติเขาได้รับทราบแล้ว
อ่า

ค่ะท่านรองขอบคุณมากเลยค่ะ
เดี๋ยวมีความคืบหน้าอย่างไรเดี๋ยวฉันติดตามจากท่านอีกนะคะ

แต่อย่างนี้ครับผมอยากจะฝากอย่างหนึ่งนะครับ
คดีเนี่ยตำรวจเนี่ยพยายามทุ่มเทที่จะทำหน้าที่ให้อย่างดีที่สุด
สังเกตว่าเหตุเกิดพอยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าเราเสนอสารออกหมายจับ

ในส่วนของทั้งสิบเก้าข้อที่
ไปยื่นข้อร้องเรียนว่าทำไมไม่เรียก

พรุ่งนี้เนี่ยพนักงานสอบสวนจะไปสอบคุณเบิร์ตที่บ้านที่
นัดกันไว้เรียบร้อยแล้วครับ
แล้วแฟนคนก่อนที่ผู้ตายจะเสียชีวิตเนี่ยต้องสอบด้วยไหมคะท่าน

ตอนนี้ต้องเข้าใจนิดนึงนะฮะว่า ตำรวจเนี่ย
ถ้าหากว่าจะไปสอบใครเป็นพยานเนี่ย
ถ้าไปเชิญเข้ามาสอบเนี่ย

ไม่มีใครมาเลยทีเดียว
พอรู้ว่าจะถูกสอบมาเป็นพยานก็ตั้งหลัก
ต้องพูดกันแบบนี้ จะมาสอบยังไงมาเรื่องอะไร เข้าใจเข้าใจ

รือต้องปรึกษาบางคนก็มาพร้อมทนาย บางคนเอ๊ะจะสอบผมในประเด็นอะไร
บางคนก็ขอผัดนะครับเราออกหมายเรียกไปบางทีก็ขอ
อะไรอย่างเงี้ยต่างๆแต่โดยสรุปแล้วพรุ่งนี้สามีของ

คุณผู้ชมเดี๋ยวพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
โล่งใจมากขึ้นไหมเดี๋ยวจะคุยกับพี่ชายเขาด้วยว่ารู้อะไรมากกว่านี้ไหม

ครับ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวคุยไปพร้อมกันเลยกับคุณนัทธวุฒิหอยสังนะคะ
พี่ชายของผู้ตายนะคะคุณนัทธวุฒิสวัสดีค่ะ

ค่ะคุณนัทธวุฒิเมื่อสักครู่นี้ดูรายการอยู่หรือเปล่า?
ตอนที่รองผู้บัญชาการให้ให้ข้อมูลนะคะ
ครับครับดูดูอยู่ครับ อ่า
ทีนี้ทางทางครอบครัวเนี่ยได้คำชี้แจงจากตำรวจเรื่องรายการเดินบัญชีฉบับที่เป็นเงินล้านแล้วใช่ไหมคะ

ค่ะท่านว่าไงบ้างตำรวจว่าไงบ้างคะ
ได้ครับตามตามตามที่ท่านบอกเลยครับก็น้องมันขาย เครื่องสำอางอะไรของมันครีมเคิร์มอะไรของมันเนี่ยครับ
อ่า คือแค่ไม่ได้ไปอัปเดตสมุดเฉยใช่ไหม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
ท่าน ตำรวจเนี่ยอธิบายให้ฟังหรือตำรวจให้ดูเลยคะ
ก็เขาชี้แจงฮะเขาก็เอามาให้ดูครับก็ชี้แจงครับตามตามนั้นตามที่ท่านบอกเลย
คุณวุฒิได้ดูเองทั้งหมดถูกไหม

รายการที่ ที่เป็นก้อนใหญ่ที่สุด เท่าไหร่จำได้ไหมคะ?
ก็เนี่ยครับก็สามหมื่นสองหมื่นก็อยู่ราวนั้นนะครับ

ครับก็มันเป็นยอดรวมอะนะมันทบมาทีเดียวอะ
มันตั้งแต่ปีหนึ่งห้ามาถึงปีนี้มัน มันก็เชื่อครับว่าว่ามันไม่เกี่ยวกับการตายของน้องอะ
ซึ่งทางครอบครัวไม่รู้เลยใช่ไหมว่าเขามีเงินขนาดนี้
ยายผมเขาไม่รู้คือเขาเห็นยอดในบัญชีนะเป็นธรรมดาของคนแก่
ทำไมมันมีแค่ขนาดนี้ขนาดนี้โดยที่เขาไม่รู้เลยเลยว่าน้องมีเงินอะไรถึงขนาดนี้

แล้วตกลงตอนที่มันเป็นมันเป็นขาเข้าที่มันเป็นยอดรวมเนี่ยนะคะแล้ว
แล้วอีกบรรทัศน์ที่อยู่ด้านล่างลงมามันใช่ขาออกไหม
ใช่ครับมันก็เนี่ยเขายอดรวมมาเลยครับ
แล้วเวลาขาออกมันไม่ได้ออกเป็นก้อนใช่ไหมคะ?
หมายถึงว่ามันไม่ได้ออกทั้งก้อนล้านกว่าไม่ใช่ใช่ไหม
มันก็ไม่ใช่มันมันเหมือนเขาเนี่ยเหมือนกระทบยอดมารวมเหมือนกัน
หมายถึงว่ายอดรวมมาเป็นขาเข้าเข้าใจ

มันก็เป็นยอดรวมของออกเหมือนกันเหรอคะหรือยังไง?
ใช่ครับเหมือนกับเหมือนกับยอดเข้าแหละครับ

เพราะฉะนั้นบัญชีนี้ไม่ติดใจแล้วใช่ไหม
ถามว่าติดใจมันก็ไม่ได้ติดใจอะไรนะครับ
มันไม่ได้เกี่ยวกับการตายของน้องหรอก ค่ะ
คุณนัทธวุฒิตกลงเรื่องที่คุณกิฟต์รับแทงบอลเนี่ยยังไงคะ
ก็มันเนี้ยมันก็ไม่รู้อะเนาะก็
เขาแทงบอลอะไรผมก็ไม่รู้เขาหรอก
แต่ผมรู้ว่าแค่คร่าวๆไง
แต่มันไม่น่าเกี่ยวกับเรื่องเรื่องนี้หรอก
คุณจริงคุณนัทธวุฒิรู้เองอยู่แล้วหรือว่ารู้จากสามีเก่าของคุณกิฟต์คะ
ก็รู้เองครับรู้เองผมพอรู้ครับว่าน้องทำอะไรอยู่อะไรยังไงอยู่

รู้มาตลอดเหรอรู้มาตลอดไหม
ไม่ได้รู้มาตลอดรู้แค่ว่าเออว่าวันนี้วันเสาร์มีบอลหน้าอะไรนะ
น้องชอบชอบลิเวอร์ไงพูดกันตามตรงเลย ครับก็รู้อ่าเขา

แต่น้อง มันจะไปอะไรยังไงผมไม่รู้ก็มันไงเขาบอก
คุณน้องเนี่ยน้องเนี่ยบอกคุณวุฒิหรือว่า
คือเขาบอกเราตรงไหมหรือเราสังเกตเอง
ตอนแรกผมสังเกตก่อนว่าน้องมันอะไรแปลกๆไง
ผมก็ เลยถามตรงๆมันมันมันมันมันก็บอกนะครับว่าเออ ว่านิดแล้วยังไงต่อ
นิดๆหน่อยๆคือไม่ไม่ได้แทงเยอะไง
เดี๋ยวเขารับแทงใช่ไหมคะ?
เขารับแทงไหมนะผมก็ไม่รู้นะแต่
กล้าจะแทงด้วยหรือรับแทงด้วยผมก็ไม่รู้นะ
เดี๋ยวนะตกลงที่เราที่เราเข้าใจเนี่ยคือเราเข้าใจว่าน้องเนี่ยแทงบอล
หรือเราเข้าใจว่าน้องรับแทงบอล

ใช่ใช่ ใช่อันไหนใช่แทงบอลหรือรับแทงบอล
ก็ไม่รู้ว่ามันมันทั้งสองอย่างเลยครับผมที่ผมรู้มา
แต่ แต่พูดกันตามตรงเลยเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับน้องเลย
หมายถึงไม่เกี่ยวกับเหตุการณ์เสียชีวิตใช่ไหม
ใช่มันมันไม่เกี่ยวครับมันผมดูแล้วมันมันไม่เกี่ยวครับ
แล้วคุณวุฒิได้คุยกับอดีตสามีไหมคะอดีตสามีคุณกิฟต์อะค่ะ
ก็คุยครับคุยคุยคุยกับน้องมันอยู่
เขาว่าที่รับแทงบอลเนี่ยแม้แต่ตัวคุณวุฒิเองรู้ไหมว่า
คุณน้องเนี่ยรับแทงบอลให้ใคร
ไม่รู้อันนี้ผมไม่รู้ว่าผมไม่ได้ไปเรื่องส่วนตัวเขาครับผมไม่ค่อยยุ่ง
อดีตสามีเขารู้แล้วเขาบอกคุณวุฒิไหมคะอดีตสามีเขารู้ไหม
เขาก็รู้ว่าเนี่ยเขาอยู่ด้วยกันแต่ผมไม่รู้ว่าใครอะไรยังไง

ไม่ไม่ได้ถามนะครับเพราะว่าไม่ได้ถามเลยเขาว่าเรื่องนี้เพราะมัน
คุณวุฒิทำไมถึงคิดว่าเรื่องการแทงบอลรับแทงบอลไม่น่าจะเกี่ยวกับคดีนี้คะ
ก็มันมันมันไม่น่าเกี่ยวครับมันมันเกี่ยวที่ผมคาใจเลยเลยนะเอาตรงๆเลยนะ
เนี่ย คือ มีการวางแผนกันมาไหมไอ้ที่ผมคาใจอะ
ผมไม่ได้คาใจเรื่องเงินในบัญชีเงินเงินล้าน
เพราะว่าตำรวจเขาชี้แจงให้ผมเข้าใจหมดหมดแล้วเขาเอามาเอามาให้ผมดูแล้ว แล้วไงอีกคะ
ก็คือเนี่ยที่คาใจคือคุณวางแผนกันมาไหม
ที่ว่าวางแผนเนี่ยคือมันจะมีเหตุจูงใจอะไรให้ต้องมีการวางแผนคะ
อันนี้ไม่รู้อันนี้ผมไม่รู้เพราะผมไม่ได้อยู่กับน้อง
ใช่ดิฉันทราบว่าคุณวุฒิไม่รู้แต่หมายถึงว่าที่เราที่เรารู้แวดล้อมมานะคะ
เราคาใจว่าทำไมมันถึงกับถึงต้องคิดว่ามันน่าจะเป็นการวางแผนเลยล่ะคะ

อ่า

เนี่ยครับก็เป็นข้อสงสัยนี่ไง

คุณวุฒิได้คุยกับทางคุณหมอเองบ้างไหมคะ?
หรือว่าได้ข้อมูลเกี่ยวกับการชนะสูตรเบื้องต้นบ้างไหมคะ
ยังครับยังรอผลชันชนสูตรอยู่ครับ
ได้กลับไปถามคุณหมอหรือว่าได้กลับไปบอกไหมว่า
เราสงสัยประเด็นนั้นประเด็นนี้จากสภาพศพ
หมอหมอเขากำลังทำงานอยู่ครับ
เขาเดี๋ยวเขาจะมาชี้แจงให้พวกผมเข้าเข้าใจหมดเลย
ว่ามียาไหมในตัวน้องไหมหรืออะไรยังไง
เดี๋ยวหมอเข้ามาชี้แจงครับรอผลกันอย่างเดียวเลย
อ่าแล้วคุณก็ยังสงสัยในตัวสี่คน

ว่าไม่ใช่แค่ประสงค์ที่จะข่มขืนเท่านั้น
น่าจะมีเรื่องอื่นยังสงสัยอยู่ไหมคะ?
ก็เนี่ยก็สงสัยนะว่าพวกเขาพวกเขามีการวางแผนกันกันมาไหม

ค่ะค่ะเอาล่ะดิฉันเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วค่ะ
ก็คืออยากรู้แค่ว่ามีการวางแผนไหม
มีคนอื่นเกี่ยวด้วยไหมสองคน
มีการมอมยาหรือใส่ยาอะไรให้น้องผมกินไหม

แล้วคนร้ายมีแค่นี้หรือเปล่า

เราตำรวจได้บอกทางครอบครัวไหมคะ
อีกสองคนที่เป็นผู้ต้องสงสัยคือใคร
รู้จักแต่ชื่อครับแต่ยังไม่เคยเห็นหน้า

ไม่ก็ชื่อที่เขาออกมากันตามข่าวอะครับ

ใช่ครับรู้รู้รู้จากข่าวครับ อ่าไม่ไม่

ตอนนี้ตำรวจก็ทำงานกันอยู่ครับ

อีกส่วนหนึ่งก็ยังมีทางเจรตำรวจแห่งชาติ

เนื่องจากว่าในคดีนี้นะครับเป็นที่สนใจของพี่น้องประชาชน
แล้วก็ทางสำนักงานตรวจแห่งชาติหน่วยงานต่างเนี่ย

คือน่าจะคนละส่วนมั้งครับเจรตำรวจแห่งชาติ
ทำไมเจรตำรวจต้องไปคดีนี้เจรตำรวจนะ
ก็คือตัวท่านสุชาติไปเองเลย
ไปสอบปากคำพยานปากต่าง
สอบปากคำไปพบคุณวุฒิไปพบคุณยาย

แต่เชื่อว่าน่าจะเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีทั้งสิ้น

ฟังจากเมื่อสักครู่นี้ท่านรองผู้บัญชาการเสร็จแล้ว

คือเรื่องพนันบอลถึงแม้ว่ามีแต่ไม่น่าจะโยงไหมคะ

หลักฐานต่างที่มอบให้กับท่านรองเฉลิมเกียรติ

บางทีคุณวุฒิอาจจะกลัวอะไรบางประการ
ซึ่งเรามีข้อมูลว่าคุณวุฒิบอกอย่างไร

นะครับแล้วก็แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า

เราต้องการทำความจริงให้ปรากฏใครเกี่ยวข้องบ้าง

เพราะว่าสิ่งที่เรามาทำต้องการให้พี่น้องประชาชนเข้าถึงกระบวนการยุติธรรม

ส่วนเขาจะเป็นอย่างไรนั่นเรื่องของเขา

เราเชื่อว่าตามที่ปรากฏในเสียง

เพราะว่าตอนนี้ที่รอความชัดเจนอีกอย่างหนึ่งก็คือ
เรื่องของผลจากแล็บโรงพยาบาลรามาธิบดี
ซึ่งรองผู้บัญชาการภาคสองเมื่อสักครู่นี้ท่านก็บอกแล้วว่า
ให้เร่งรัดให้หน่อยเพราะว่าเป็นคดีที่คนให้ความสนใจนะคะ

คุณเขมสอนและคุณภาคภูมิรออยู่วันนี้สวัสดีค่ะ